เรายังอยู่กันเรื่องแบบเงินเงินทองทอง
แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวโอละพ่อกันไปซะแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของพี่หนุ่มสอนรามนะคะ
ถ้าธนาคารค่ะออกมาชี้แจงนะว่าเงินของพี่หนุ่มเนี่ย
เกือบครึ่งล้านไม่ได้ล่องหายไปไหนนะจ๊ะ

คนก็สงสัยกันใหญ่ว่าคนใกล้ตัวนี่เรื่องใครกันนะ
แต่จนตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากพี่หนุ่มสอนรามนะคะ

เราพยายามเลยนะจะติดต่อหาพี่หนุ่ม
แต่ว่าเจ้าตัวค่ะก็ยังไม่ได้รับโทรศัพท์สักทีนะคะ
แล้วก็ในอินสตาแกรมส่วนตัวของพี่หนุ่มนะ

เจ้าตัวค่ะโพสต์คลิปครอบครัวอบอุ่น
พร้อมหน้าพร้อมตากับภรรยาแล้วก็ลูกสาว

โดยไม่มีการพูดถึงเหตุการณ์เงินหายที่เกิดขึ้นเลย

ก็บอกว่าครอบครัวที่เข้มแข็งปัญหาทุกอย่างก็จะผ่านไป
บางคนเนี่ยก็ดีใจที่เห็นครอบครัวเทพิทักษ์นั้นมีความสุขค่ะ
แล้วก็พากันส่งกำลังใจให้พี่หนุ่มเป็นกันจำนวนมากเลยนะคะ
เอาว่าเรื่องนี้เขาคงเคลียร์กันไปแล้วหลังไมค์หลังบ้านเนาะ

แต่ว่าถ้าเขาอยากบอกเมื่อไหร่ก็คงจะได้รู้กัน